ดี เพราะว่าเรื่องของปัญหาหมอกควันที่เราประสบพบเจอกันมาในช่วงหน้าแล้งเนี่ย

แต่ยังไงซะเรื่องแบบนี้มันก็ต้องช่วยเหลือกันนะ

มันจะพึ่งฝนฟ้าอย่างเดียวมันก็คงจะไม่ได้ใช่ไหมคะ
วันนี้จะพาไปดูกลุ่มตัวอย่างเป็นชาวปากาเกยอหรือว่าชาวกะเหลี่ยงเนี่ยคุณผู้ชม
ที่เขาร่วมแรงร่วมใจกันนะคะในการทำอุปกรณ์เพื่อป้องกันไฟป่าขึ้นมา
น่าสนใจมากไปดูตัวอย่างนี้พร้อมกันค่ะ
การทำแนวกันไฟยามหน้าแรงเป็นความร่วมแรงร่วมใจของชาวปากาเกยอหรือชาวกะเรียงแห่งบ้านแม่ลานคำอำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่
ที่ทำต่อเนื่องกันมาหลายปีเพื่อปกป้องผืนป่าจากไฟป่า
ที่สถานการณ์รุนแรงขึ้นทุกปี
ที่ตอนนี้ก็ไฟป่ากำลังขึ้นอยู่ที่ริมน้ำแม่หาดนะน้องครับเนาะ
วิธีหนึ่งที่ชาวบ้านใช้กันเรียกว่าการใช้ไฟชนไฟ
เรากำลังกำลังทำไฟตัดไฟกันอยู่นะครับ
เพราะว่าให้มันไปจุดตัวนี้แล้วก็ไปจุดอีกจุดหนึ่ง

เพราะว่าเราทำแนวกันไฟไว้ทางนี้เรียบร้อยแล้วครับ
พวกเขาทำอุปกรณ์ป้องกันไฟป่าขึ้นอย่างง่าย
จากวัสดุที่หาได้ในท้องถิ่น
โดยการนำไม้ไผ่มาตัดปลายเพื่อกวาดพื้นทำแนวกันไฟ
และใช้กิ่งไม้ในการฟาดกองไฟ
เครือข่ายของชาวปากาเกยอที่รวมตัวกันหลายหมู่บ้านในอำเภอเสมิง
ทำให้เกิดแนวกันไฟที่มีความยาวถึงหนึ่งร้อยสิบหกกิโลเมตร
โอบล้อมผืนป่ารอบภูเขาใหญ่
นี่คือป้อมประการสำคัญที่ช่วยป้องกันไฟป่า
ไม่ให้ลุกลามสร้างความเสียหายในวงกว้าง
พื้นที่บริเวณนี้จึงแทบไม่เกิดไฟป่าขนาดใหญ่
และปัญหาหมอกควันรุนแรง
วิถีชีวิตของชาวปากากยอผูกพันกับผืนป่า
มีทั้งป่าศักดิ์สิทธิ์ที่ห้ามบุกรุก
ป่าทำกินและป่าใช้สอย
ทำให้พวกเขาพร้อมเสียสละแรงกายแรงใจ

เพราะนี่คือบ้านของพวกเขา
ป่าผืนที่เราอยู่เนี่ยมันเป็นบ้านของเราเหมือนกันเป็นบ้านของชุมชนเนาะแล้วก็เราก็รับป่านี่เหมือนพ่อเหมือนแม่ เพราะว่าป่าคือบ้านของพวกเขานั่นเอง

คือถ้าทุกชุมชนทุกหมู่บ้านเขาร่วมใจกันแบบนี้

มันก็จะมีประสิทธิภาพอย่างที่เห็นแบบนี้นี่แหละครับ